หลังจากที่ธีรศิลป์ก็ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยและเข้ารับการกักตัวตามมาตรการของภาครัฐเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ
ที่สโมสรได้แสดงความชัดเจนที่อยากจะได้ตัวของเขาไปร่วมงานนะครับแล้วก็ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ
พร้อมทั้งธีรศิลป์เองก็จะได้มีโอกาสร่วมงานกับนักเตะที่คุ้นเคยเป็นอย่างดีหลายๆคนด้วยครับ
ส่วนเป้าหมายก็หวังว่าจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทีมยังขาดอยู่แล้วก็จะพาทีมไปสู่ความสำเร็จให้ได้ครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ครับช่วงเวลาการฉลองวันคริสต์มัสนะครับ
สโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีเจ้าของเป็นคนไทย

โดยมีสี่นักเตะดังของเลสเตอร์ครับมาร่วมอวยพรนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปให้แฟนกีฬาได้รับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ Wishing all the Thai fans a very happy Christmas and New Year.
ขอให้ฝันเลสเตอร์มีความสุขในวันปีใหม่ สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้มีความสุขมากมากไม่เจ็บไม่จน Happy New Year. สวัสดีปีใหม่.